วันที่ผ่านมานะครับที่ไทยรัฐเจาะประเด็นได้นำเสนอชีวิตของเด็กนักเรียน
ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกตีตราแล้วก็เลือกปฏิบัติในสถานศึกษา
วันนี้ทีมข่าวยังได้ไปพบกับเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ
พร้อมที่จะเปิดใจเล่าเรื่องของการที่ถูกกดดันตีตรา
ในสถานศึกษาและก็สังคมรอบข้าง
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าท่ามกลางการรณรงค์ของภาครัฐ
กลับไม่ต่างจากเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
มันจะมีเด็กแถวบ้านนะคะคือผู้ปกครองแถวบ้านเขารู้
แล้วเขาก็เลยกันลูกเขาไม่ให้เล่นกับหนูค่ะ
รู้สึกเสียใจแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้เขามองอย่างนั้น
คำพูดและท่าทางที่แสดงออกถึงการรังเกียจกีดกันจากเพื่อนบ้าน
ยังย้ำเตือนภาพความทรงจำในวัยเด็กของหญิงสาวคนนี้
โดยเฉพาะคำพูดล้อเลียนของเพื่อนร่วมชั้นเรียน
แม้เหตุการณ์ฝันร้ายนั้นจะผ่านมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม
อยากให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสเรียนนะคะพี่
มันเป็นสิทธิของคนทั่วไปที่เขามีกันอยู่แล้ว
แล้วอยากให้ภาครัฐแบบว่าคือคุณไม่ต้องตรวจก็ได้

ความรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาของเธอ
ไม่ต่างจากเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีคนนี้
เขากำลังเรียนอยู่ระดับชั้นอุดมศึกษา
นอกจากปัญหาเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่พากันรังเกียจแล้ว
เพื่อนร่วมงานยังกดดันด้วยคำพูด
บังคับให้เขาลาออกจากงานที่ต้องหาเงินส่งเสียตัวเองเรียน
ผมว่าอาจารย์ควรเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับเด็ก
เพราะว่าผมเคยเจอคุณครูที่ ไม่ได้เป็นคนที่ให้คำปรึกษาครับ
แต่กลับเป็นคนที่เคร่งระเบียบวินัยมากจนเกินไป
จนทำให้เด็กบางทีอึดอัดแล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดต่อหน้าครับผม

พอเรามาติดเชื้อเสร็จปุ๊บแรกๆเราก็ เริ่มเครียดมากขึ้นว่า
คนมันจะตีตาอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่าในโรงเรียนก็ยังสอนอยู่แบบเดิมอยู่
เขาตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อและแม่
เพื่อเข้ารับการรักษาของโรงพยาบาล
แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติจากผู้ให้กำเนิด
การติดตากับตอนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับมันก็

ว่าคนเราอะทุกคนอะ

ไม่ว่าคุณจะรวยจะจนหรือว่าคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผม

ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมอะครับ
ตีตามันมันก็เหมือนการเหยียดหยามคนคนหนึ่งอะครับผม
ปัจจุบันเครือข่ายดูแลเด็กที่ติดเชื้อเกือบ สามร้อย คน

ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ติดเชื้อจากพ่อแม่ตั้งแต่แรกเกิด

จะส่งผลให้พวกเขาเกิดการตีตรา

เพราะไม่มีความหวังและไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ
จริงๆแล้วปัจจุบันมีการรักษา

นะคะ เรามีการรักษาที่พัฒนาไปถึงขนาดนั้น
ทำให้ มีชีวิตได้ตามปกติ
แล้วก็ เอช ไอ วี ก็ไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆ
เหมือนอย่างที่เรารับรู้มาในอดีตนะคะ
มันก็อยากให้เปิดใจยอมรับเรื่องเหล่านี้
รวมทั้งคนรอบข้างที่จะช่วยดูแล

แนวทางการส่งเสริมให้เด็กเยาวชน
ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน

ไปพร้อมๆกับการปรับทัศนคติต่อผู้ติดเชื้อ
นอกจากจะลดการตีตราในสังคมแล้ว
ยังเป็นการสร้างกำลังใจที่เข้มแข็ง
ให้เด็กเหล่านี้สามารถต่อสู้กับโลกภายนอกได้